คุณผู้ชมพาไปดูภารกิจอันแสนยากลำบากของกู้ภัยหน่อย
เป็นกู้ภัยนะคุณใจต้องนิ่งจิตต้องแข็งแรงต้องมี
เพราะว่าที่กำแพงเพชรค่ะมันมีเหตุการณ์ก็คือว่า

มีผู้ชายนอนเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสองส่งกลิ่นแล้ว

แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นบ้านไม้อายุอนามก็เยอะแล้ว
กลัวมันจะพัง ขึ้นไปหลายคนไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องค่อยขึ้นไปแค่ไม่กี่คน

ทุลักทุเลกันลงมาจากบ้านนะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ
ก็ต้องยกลงมาทั้งโรงแต่ต้องมาแบบอย่างนี้

ก็ต้องลงมาแบบนี้แล้วกู้ภัยที่ขึ้นไปที่บ้านเนี่ย
แค่สองสามคนเพราะถ้าขึ้นไปเยอะกว่านั้น
เดี๋ยวบ้านรับน้ำหนักไม่ไหวพังถล่มลงมากู้ภัยบาดเจ็บอีก
ถูกตำรวจภูทรคลองขลุงอาสาสมัครกู้ภัยสว่าง
กำแพงเพชรจุดท่ามะเขือแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ

ช่วยกันขนย้ายแล้วก็ประคองโลงศพ
นำศพของนายอุไรแก้วคูณวัยห้าสิบสี่ปีลงมาจากบ้านไม้สองชั้น
อย่างที่บอกว่าบ้านมันซุดโทรมมากแล้วแล้วก็ผูกพังพอสมควรค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถขึ้นไปได้หลายคนนะคะ
แล้วก็ไม่สามารถนำศพลงมาทางบันไดได้ด้วย
ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ต้องตัดต้นกล้วยข้างบ้าน
แล้วก็เนี่ยเลื่อนออกมาทางรูข้างบ้านแบบนี้ค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ
ก็ยกศพที่อยู่ในโลงที่มีน้ำหนักมาก
จากสภาพการขึ้นอืดลงมาข้างล่างได้
นับถือใจของกู้ภัยและชาวบ้านจริงเลย

ผู้ตายเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรคแล้วก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
เวลามีงานในหมู่บ้านก็มักจะไปช่วยงานเพื่อนบ้าน
แล้วก็วัดในหมู่บ้านเป็นคนทำงานเก่งค่ะ
แล้วก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมียนะคะ
ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยวัดในหมู่บ้านมีงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตร

แต่หลังจากจบงานนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย
ตอนแรกชาวบ้านก็เข้าใจว่าไปรับจ้างทำงานตามหมู่บ้านปกติละมั้ง
จนกระทั่งวันนี้ล่ะค่ะเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย
ก็เลยพากันขึ้นไปดู
มันกลิ่นอะไรมาจากไหนก็ถึงได้เห็นว่า ชาวบ้านก็ต้องค่อยๆย่องขึ้นไปดูเหมือนกันนะกลัวบ้านพัง

หลายคนถามถึงตัวเลข ตัวเลข
ตัวเลขฝาโลงศพว่าเลขอะไรก็จะพาเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ

ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายด้วย
เพราะว่าผู้ตายชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
แม้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไร

เลขฝาโลงปกติเขาเขียนกันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ?